ประเด็นที่วันนี้ต้องยอมรับว่าผู้คนในสังคมก็พูดถึงกันเยอะ
หลังการเดินทางกลับมาประเทศไทยเพื่อรับคดีของคุณทักษิณชินวัฒน์
อดีตนายกรัฐมนตรีก็อย่างที่ทราบ
เมื่อวานนี้ถูกส่งตัวเข้าเรือนจำพิเศษกรุงเทพ ค่ะ

ก็ตอนแรกบอกว่าส่งเข้าแดนเจ็ดใช่ไหมคะที่เป็นเหมือนกับโรงพยาบาลราชธรรมอะเนาะ
เป็นลักษณะหอพักรักษาอาการป่วย
แต่กลางดึกก็ถูกส่งไปที่โรงพยาบาลตำรวจ
เนื่องจากเกิดอาการเจ็บป่วยหนักนะครับทุกผู้ชมครับ
ทีนี้ทีมข่าวไทยรัฐทีวีเนี่ย
เราก็เลยลองเช็คเส้นทางหน่อย
เพราะจากการแถลงออกมาของทางกรมราชธรรมเนี่ยนะครับ
บอกว่าคุณทักษิณชินวัฒน์นะฮะซึ่งเป็นนักโทษชาย
อยู่ที่เรือนจำพิเศษกรุงเทพเนี่ย
เมื่อคืนนี้ห้าทุ่มห้าสิบเก้านาทีนะครับ
พัศดีเวรเนี่ยรายงานว่าคุณทักษิณเนี่ย
มีอาการป่วยหนักก็เลยต้องส่งตัวไปที่โรงพยาบาลตำรวจ
เพราะว่าทีมแพทย์ของโรงพยาบาลราชธรรมเนี่ยไม่สามารถที่จะรับมือได้นะครับ
โดยถูกส่งไปถึงโรงพยาบาลตำรวจตอนเที่ยงคืนยี่สิบนาที
ในช่วงเวลาตรงนี้ฮะท่านผู้ชมครับห้าทุ่มห้าสิบเก้าถึงเที่ยงคืนยี่สิบนะครับ
เราไปตรวจสอบเนี่ยพบว่าเส้นทางจากเรือนจำพิเศษกรุงเทพอยู่แถวถนนงามวงวาน
สามารถจะไปโรงพยาบาลตำรวจเนี่ยไปได้สามเส้นทางนะครับ
เส้นทางแรกก็คือออกจากเรือนจำพิเศษกรุงเทพ แล้วมุ่งหน้า ไปทางถนนงามวงวานขาเข้านะฮะ
เพื่อไปยังถนนพระรามสี่แล้วไปทางถนนอังรีดูนังไปถึงโรงพยาบาลตำรวจ
เส้นทางที่สองก็ถ้าไปทางแยกสี่แยกพงเพชรตรงนั้นน่ะนะ เลี้ยวซ้ายเนี่ย เข้าถนนประชาชื่นก็ได้นะ ข้างล่าง ค่ะ
ไปทางแยกเฉลิมเผ่าเข้าอังรีดูนังไปถึงโรงพยาบาลตำรวจ
หรือเส้นทางที่สามนะครับก็ขึ้นสะพานข้ามแยกพงเพชรนะฮะ ไปทางถนนวิภาวดีรังสิต
แต่ตรงนี้ต้องไปกลับรถก่อนนะ กลับรถที่สี่แยกก่อนใต้สะพานนะครับใช่ค่ะ
แล้วก็จะไปโรงพยาบาลตำรวจได้เหมือนกันนะครับ ค่ะ
ก็เราก็ลองพยายามไปหากล้องวงจรปิด

นี่นะฮะเป็นภาพจากกล้องวงจรปิดเมื่อคืนที่ผ่านมาในช่วงเวลาห้าทุ่มสี่สิบห้าถึงห้าทุ่มสี่สิบแปด
ราชธรรมเนี่ย นี่ฮะ คือช่วงช่วงนี้ก็ ไม่มีรถ อะไรผ่านออกมาเลยนะฮะ อ่า

เรือนจำพิเศษกรุงเทพที่จะไปทางโรงพยาบาลตำรวจนะฮะ
นนงามวงวานมุ่งหน้าไปขึ้นทางด่วนนะครับ

หรืออาจจะยังไม่ถึงช่วงเวลาหรือยังไง
นี่นะฮะดูวงจรปิดช่วงเที่ยงคืนหนึ่งนาทีถึงเที่ยงคืนสี่นาที นะฮะ
มันจะเข้าสู่วันที่ยี่สิบสามสิงหาคมแล้วนะครับ
กล้องตัวเดียวกันก็ยังไม่เห็นรถอะไร
ไล่ไปดูถึงเที่ยงคืนยี่สิบสี่นาที
ซึ่งถ้าตามที่ราชธรรมบอกเนี่ย
เที่ยงคืนยี่สิบคุณทักษิณถูกส่งถึงโรงพยาบาลตำรวจนะฮะ

ก็ยังไม่พบไม่เห็นรถอะไรที่จะผ่านไปตรงนี้

เพราะว่าภาพกล้องวงจรปิดมันก็ไม่ใช่มุมที่มันเงยสูงสุดใช่ไหม
ค่ะ อ่า

ว่าจะมีรถที่ผ่านไปมาในช่วงเวลานี้หรือไม่อย่างไรนะครับ
ออกจากเรือนจำพิเศษกรุงเทพนะฮะ
เส้นทางเป็นแบบนี้นะครับกล้องวงจรปิดนะครับ
คือไม่ว่าจะใช้ทางไหนตามที่บอกไปเนี่ยตรงนี้เราเรายังไม่เห็นนะ

หรืออาจจะออกไปแล้วเราไม่เห็นเองก็ได้หรือว่ากล้องอาจจะเป็นมุมที่ไม่เห็นก็ได้
บอกว่าใช้รถของทางราชธรรม

ทีแรกข่าวมาบอกเป็นฮอเลยไม่ใช่นะฮะไม่ได้ใช้ฮอนะครับ
เราไปได้วงจรปิดฝั่งตรงข้ามนะเอาเป็นฝั่งตรงข้ามเรือนจำพิเศษกรุงเทพ

นี่คือ ยี่สิบสามนาฬิกาสี่สิบเจ็ดนาที
แต่เวลาในกล้องกับเวลาจริงมันอาจจะไม่ตรงกันก็ได้นะ
เมื่อคืนที่ผ่านมานะครับเป็นช่วงเวลา
ตามเวลาในกล้องนะฮะ มันจะ เป็นช่วงก่อนได้รับแจ้ง จากทางราชธรรมเนี่ย
เกือบยี่สิบนาทีได้
นาฬิกาสี่สิบเจ็ดนาทีก็เกือบสิบนาทีสิบนาทีกว่านิดเนี่ย
เพราะว่าราชธรรมบอกว่าเรือนจำพิเศษกรุงเทพเนี่ยรายงานว่าตอนห้าทุ่มห้าสิบเก้า
พัศดีเวรรายงานว่าคุณทักษิณเนี่ยที่อยู่ที่แดนเจ็ดเนี่ยก็มีอาการ
แล้วส่งไปถึงโรงพยาบาลตำรวจตอนเที่ยงคืนยี่สิบ
แต่เราเห็นตัวนี้นะฮะห้าทุ่มสี่สิบเจ็ดตามเวลาในกล้องวงจรปิดนะฮะ
อันนี้เป็นรถพยาบาลคันหนึ่งที่ขับผ่านไปอย่างรวดเร็วนะครับ
มุ่งหน้าไปสู่ถนนวิภาวดีรังสิต
นี่เป็นกล้องอยู่ฝั่งตรงข้ามเรือนจำพิเศษกรุงเทพ
ถ้าเป็นทางนี้เนี่ยก็นั่นเท่ากับว่าก็คงจะไปกลับรถ
ที่ใต้สะพานข้ามแยก ตรงแถวแยกพงเพชร
แล้วก็ขึ้นทางด่วน อ่านี่นะครับ
มีวงจรปิดมุมเดียวกันช่วงเที่ยงคืนถึงเที่ยงคืนยี่สิบ

แต่ช่วงนี้จะไม่เห็นอะไรที่เหมือนกับเป็นรถพยาบาลเลยนะฮะ
ชาวบ้านในพื้นที่แถวนี้ก็บอกว่าในช่วงเมื่อคืนที่ผ่านมา
เขาก็ไม่ได้ยินเสียงรถอะไรที่เป็นลักษณะรถพยาบาล

เฮลิคอปเตอร์อันนี้ก็ไม่ได้ยินเสียงบินผ่าน
ซึ่งเฮลิคอปเตอร์อันนั้นไม่ใช่ที่จะพาคุณทักษิณไปอยู่แล้วนะครับ
ทาง โรงพยาบาลตำรวจก็ยืนยันว่ามาด้วยรถนะฮะ
ก็มีรถพยาบาลวิ่งผ่านสองสำคัญในช่วงห้าทุ่มกว่านะครับ
ทีนี้อาการป่วยของคุณทักษิณนะครับทุกผู้ชมครับ
นายสิทธิสุวงศ์รองอธิบดีกรมราชธรรมนะครับ
นายสิทธิสุธีวงศ์นะฮะ นายสุทธิสุธีวงศ์รองอธิบดีกรมราชทัณฑ์ในฐานะโฆษก
ประจำกรมราชทัณฑ์นะครับ เปิดเผยนะครับบอกว่า เมื่อคืนที่ผ่านมาเวลา
นาฬิกาห้าสิบเก้านาที พัศดีเวรรายงานว่านายทักษิณชินวัตรซึ่งควบคุมตัว
อยู่ที่เรือนจำพิเศษกรุงเทพแดนเจ็ดอยู่ระหว่างการกักโรคมีอาการนอนไม่หลับ
แน่นหน้าอก วัดความดันโลหิตสูงระดับออกซิเจนปลายนิ้วต่ำ พยาบาลเวรเรือนจำ
ได้ติดต่อขอคำแนะนำกับแพทย์ที่ทันทะสถานโรงพยาบาลราชธรรม
และแพทย์ได้สอบถามอาการโดยละเอียดแล้ว ตลอดจนพิจารณาจากรายงานประวัติการรักษา
ของผู้ป่วยโดยแพทย์จากโรงพยาบาลต่างประเทศก็คือสิงคโปร์กับสหรัฐอาหรับเอมิเรส
พบมีโรคประจำตัวหลายโรคที่อยู่ระหว่างการรักษาติดตามอาการ
อย่างเช่นกล้ามเนื้อหัวใจขาดเลือดความดันโลหิตสูง พังผืดในปอด กระดูกสันหลังเสื่อม
โดยโรคที่ต้องเฝ้าระวังเป็นพิเศษคือโรคหัวใจเนื่องจากทันทะสถานโรงพยาบาลรัชธรรม
ยังขาดเครื่องมือทางการแพทย์ที่มีศักยภาพแพทย์จึงมีความเห็นว่า
เพื่อป้องกันความเสี่ยงอันตรายที่อาจจะส่งผลต่อชีวิต เห็นควรส่งตัวไปโรงพยาบาลตำรวจที่มีความพร้อม
มีเครื่องมือทางการแพทย์ที่มีศักยภาพสูงกว่าโดยแนวปฏิบัติกรณีมีผู้ป่วยที่เป็นโรคหัวใจ
ซึ่งอาจมีความเสี่ยงต่อชีวิตจะมีการส่งตัวรักษาให้ทันท่วงที อันนี้ราชทัณฑ์แถลง
โดยทาง รองอธิบดีกรมราชธรรมเนี่ยบอกว่าหลังจากนั้นเรือนจำพิเศษกรุงเทพมหานคร
ก็ได้นำตัวคุณทักษิณส่งโรงพยาบาลตำรวจนะครับซึ่งได้รับตัวไว้เพื่อทำการบำบัดรักษา
เมื่อเวลา เที่ยงคืนยี่สิบนาทีของคืนที่ผ่านมาซึ่งมันจะเข้าเวลาเนี่ยสู่วันที่ยี่สิบสามสิงหาคมแล้วนะครับท่านผู้ชมครับ
ทีนี้พอมาอยู่ที่โรงพยาบาลตำรวจนะครับ ทีนี้โอ้โหคนก็มีคำถามกันเยอะใช่ไหมฮะ

โดยเฉพาะเรื่อง ห้องผู้ป่วยหรือการรักษาอาการ

พลโนโทโสพลรัฐสิงหาจารุนายแพทย์ใหญ่โรงพยาบาลตำรวจนะครับ
วันนี้ให้สัมภาษณ์บอกว่าคุณทักษิณเนี่ยมีอาการแน่นหน้าอกกระทันหัน
ค่าออกซิเจนต่ำ ค่าความดันโลหิตสูงถึง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ มิลลิเมตรประหลอด
ทีมแพทย์รัชธรรมพยายามรักษาระดับความดันที่สูงแล้วแต่ทำได้ไม่มาก
จึงส่งตัวด่วนมาที่โรงพยาบาลตำรวจ ทางแพทย์ก็ได้ทำการรักษาด้วยการให้น้ำเกลือ
พร้อมกับระดมทีมแพทย์ตั้งเป็นคณะรักษารวมหกท่าน
มีหมอเชี่ยวชาญด้านหัวใจปอดและโควิดสิบเก้าอยู่ในทีมด้วย
อาการล่าสุดช่วงเช้าที่ผ่านมา อาการคุณทักษิณดีขึ้นกว่าเมื่อคืนเล็กน้อย
แต่ยังต้องใส่สายออกซิเจนความดันยังสูงอยู่สามารถสื่อสารได้
แต่มีอาการเหนื่อยหอบแพทย์ยังต้องเฝ้าระวังโดยสั่งงดเยี่ยมทุกกรณี
ส่วนกรณีถ้าญาติ ต้องการย้ายตัวไปรักษาที่โรงพยาบาลเอกชนอื่น
หากเห็นว่าโรงพยาบาลตำรวจมีเครื่องไม้เครื่องมือไม่เพียงพออะไรอย่างนี้นะฮะ
ก็สามารถทำได้ก็เป็นสิทธิ์แต่ดุลพินิจในการพิจารณาเนี่ยอยู่กับกรมราชทัณฑ์นะครับ ไปโรงพยาบาลเอกชนเนี่ย ไปโรง
เอกชนสำหรับโรงพยาบาลตำรวจจะส่งเองเนี่ยเหนื่อยต้องต้องขออนุญาตทางราชธรรมครับ
เราเราตัดสินใจเองไม่ได้ครับ แต่แต่ถ้าทางราชทัณฑ์อนุญาตว่า อันนี้อันนี้ต้องไปคุยกับราชทัณฑ์ครับแต่ก็คือ ไม่ค่ะถ้าถ้าสมมติราชทัณฑ์อนุญาตให้ไปโรงพยาบาลเอกชนทางโรงพยาบาลตำรวจเราก็พร้อมทำตาม ก็เราเรา
ทำตามที่ที่เขากำหนดนะครับ ท่านได้ร้องขออะไรเป็นพิเศษไหมคะเช่นอาหารที่ชื่นชอบหรือเครื่องดื่ม ไม่เลยฮะมาท่านยังไม่คุยเลย นั่งยังหอบเลยก็เลยต้องต้องนอนหนุนหมอนสูง

ไม่ฮะจากโรคประจำตัวฮะ นี่
จริงแล้วถ้าพูดถึงน่าจะเป็นอาการป่วยที่หนักที่สุดของคุณทักษิณ

คืออย่างก่อนหน้านี้ที่อยู่ต่างประเทศหรือว่าช่วงที่มีการเลือกตรงเลือกตั้งอะไรอย่างนี้
ก็ยังไม่เคยเห็นว่ามีอาการป่วยที่รุนแรงหรือว่าหนักขนาดนี้ถูกไหมคะ

นายแพทย์ใหญ่โรงพยาบาลตำรวจเนี่ย
ท่านก็บอกว่าคือความจริงแล้วเรื่องของอาการป่วยของบุคคลเนี่ย
บางทีอาจจะเห็นว่าไม่มีอะไรหรอกแต่ความจริงข้างในเนี่ยเป็นเยอะก็มี

หรืออาจจะรู้อยู่แล้วแต่ไม่ได้บอกเราทั้งหมดก็ได้
หรืออากาศมันเปลี่ยนอะไรอย่างนี้เกี่ยวไหมคะ?

ทุกผู้ชมครับวันนี้มันก็มีเสียงถามหรือว่าวิพักษ์วิจารณ์เยอะว่า
ตกลงแล้วคุณทักษิณเนี่ย เข้าพักที่ห้องพักผู้ป่วยที่โรงพยาบาลตำรวจเนี่ย
ชั้นไหนอย่างไรตกลงก็ยืนยันชัดเจนนะฮะว่าอยู่ชั้นสิบสี่
หอผู้ป่วยพิเศษระดับสูงนะฮะ

ถ้าแบ่งห้องตามชั้นเนี่ยเป็นสองปีกเนี่ย

ตามรายงานบอกว่ามีสิ่งอำนวยความสะดวกครบครัน
ทีวีตู้เย็นโซฟาโต๊ะรับประทานอาหาร

มีพยาบาลดูแลใกล้ชิดตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
เรื่องนี้นะครับนายแพทย์ใหญ่โรงพยาบาลตำรวจนะครับ

ถึงขั้นนี่มองลงไปนี่เห็นอย่างนี้เลยนะอรัชพร
คือคนบอกวิวดีห้องหรูดีเนอะ
ผู้ป่วยจะได้แบบสบายตาสบายใจ

แต่ว่านายแพทย์ใหญ่โรงพยาบาลตำรวจบอกว่า
ที่ว่าแชร์กันภาพเนี้ยซ้ายมือเนี่ย

ห้องแบบนี้มีปีกเนี้ย
มีกระจกบานใหญ่แล้วมองไปแล้วเห็นวิวนี้

อยู่อีกปีกหนึ่งไม่ใช่ห้องนี้

นี่ไม่ทราบเขาอาจจะเปิดหน้าต่างหรือจะอะไรยังไง
แต่ขอยืนยันว่าห้องของคุณทักษิณไม่ได้อยู่ฝั่งที่มองเห็นทัศนียภาพข้างนอก

แล้วจะว่าไปก็ดีแล้วที่ไม่ได้อยู่ฝั่งนั้น
เพราะว่ากระจกมันเยอะ

ค่ะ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

เช่นนั้นจะทำให้เกิดการยุ่งยากในการรักษาพยาบาล มันอาจจะกีดขวางเครื่องไม้เครื่องมืออุปกรณ์ต่างๆ ที่สำคัญก็คือขอยืนยันว่าการรักษาผู้ป่วยสูงอายุไม่มี ค่ะ
การเลือกปฏิบัตินะ เดี๋ยวหลายคนจะมีคำถามว่าเอ๊ะ คุณทักษิณได้สิทธิพิเศษอะไรหรือเปล่านายแพทย์ใหญ่โรงพยาบาลตำรวจบอกว่าก่อนหน้านี้ก็มีการส่งผู้ป่วยสูงอายุมารักษาเนี่ยเยอะเช่นกันนะฮะมากันมากหลายคน
ซึ่งทีมแพทย์รัชธรรมเองเนี่ยในส่วนของเขาเขาก็มีความสามารถแต่เนื่องจากอาการป่วยของคุณทักษิณต้องการแพทย์เฉพาะทางดูแล
ประกอบกับเครื่องมือที่โรงพยาบาลรัชธรรมมีจำกัดจึงต้องตัดสินใจย้ายส่งตัวมาที่โรงพยาบาลตำรวจ
เพราะทางกรมราชธรรมและโรงพยาบาลตำรวจเนี่ยมีการทำข้อบันทึกข้อตกลงร่วมกันมานานกว่าสามสิบปี
ในการส่งตัวผู้ป่วยที่มีอาการหนักมารักษาที่โรงพยาบาลตำรวจ หรือถ้าไม่ใช่โรงพยาบาลตำรวจก็อาจจะเป็นโรงพยาบาลอื่นที่ราชทัณฑ์เนี่ย
เขาได้ไปทำความร่วมมือกันเอาไว้ การดูแลรักษาความปลอดภัยก็เดี๋ยวจะมีสอนอปทุมวันนะฮะ ค่ะ
เจ้าของพื้นที่ส่งตำรวจเนี่ยมาดูแลสองนายแล้วก็มีทางรัชธรรมเนี่ยส่งเจ้าหน้าที่ทั้งเจ้าหน้าที่รัชธรรมแล้วก็ผู้ช่วยเจ้าหน้าที่เนี่ยอีกสามนายนะครับ
ซึ่งต้องรักษาอาการที่นี่อีกนานเท่าไหร่นายแพทย์ใหญ่โรงพยาบาลตำรวจบอกว่าก็ไม่สามารถตอบได้
ต้องให้แพทย์เป็นผู้ประเมินและวินิจฉัยครับ คือคนก็พอเห็นข่าวอะค่ะคนก็เป็นห่วงกันเยอะแล้วก็อยากจะใส่ใจกันเยอะ
ว่าเอ๊ะคุณทักษิณย้ายออกมาอยู่โรงพยาบาลตำรวจแล้วอุ้ยอยู่ชั้นสิบสี่ถึงจะเป็น วี วี ไอ พี ห้องหรูอำนวยความสะดวกครบครัน
ไม่มีอยู่ได้ไหมยังไงคือเขาก็อยากเห็นแหละค่ะว่า
ไอ้ว่ามันไม่ใช่ห้องพิเศษมันความว่าอำนวยความสะดวกครบครันนี่มันขนาดไหนเหรอ
เป็นหอผู้ป่วยพิเศษระดับสูงอาคารมหาภูมิพลราชานุสรณ์แปดสิบแปดพรรษาโรงพยาบาลตำรวจ
จริงเขาบอกว่าชั้นนี้เนี่ยมีห้องพักทั้งหมดสี่ห้องด้วยกันค่ะชั้นสิบสี่เนี่ย
ห้องของคุณทักษิณเนี่ยมีสิ่งอำนวยความสะดวกครบครันทีวีขนาดใหญ่อ่านี่นี่ปีกซ้ายกับปีกขวา

อยู่ปีกนี้ตรงที่เราวงสีแดงไว้ให้นะคะ
เขาบอกในห้องเนี่ยจะมีทีวีขนาดใหญ่ มีตู้เย็น มีโซฟา มีโต๊ะกินข้าว
แล้วก็เป็นเตียงผู้ป่วยแบบอัตโนมัติซึ่งก็น่าจะเหมือนห้องที่ราคาแพงในโรงพยาบาลเอกชน
ก็จะมีเป็นแบบนี้นะคะแล้วก็เห็นบอกว่าจะมีพยาบาลดูแลอย่างใกล้ชิดตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมงด้วย
ซึ่ง ห้องที่จะเป็นห้องวิวสวยๆมันคือหนึ่งสี่ศูนย์สองอยู่อีกปีกนึงที่ว่าอ่า
มันเป็นฝั่งสนามม้าราชกรีธาสโมสรอะมองไปก็จะเห็นวิวสนามม้าสีเขียวดูแล้วแบบอุ้ยวิวสวยเนี่ย
อันนี้หนึ่งสี่ศูนย์สอง ครับ ที่ตอนแรกคนเข้าใจว่าแหมคุณทักษิณ แมทสบายจังเลยเนาะ
ได้นอนห้องหรูห้องใหญ่ห้องกว้างแถมวิวก็ดีกว่าโรงแรมบางที่ซะอีก
ก็บอกไม่ใช่ห้องนี้หนึ่งสี่ศูนย์สองไม่ใช่ห้องที่คุณทักษิณอยู่ห้องคุณทักษิณเนี่ยคือหนึ่งสี่
ไม่ได้เห็นวิวอะไรแบบนี้เลย ทีนี้ถามว่าในโรงพยาบาลตำรวจเนี่ย
ตั้งแต่ชั้นสิบสามถึงชั้นสิบแปดชั้นละสองห้อง เนี่ยแบ่งกันไป อืม
ค่าใช้จ่ายราคาอยู่ที่คืนละ แปดพัน บาท แต่ถ้าใช้สิทธิ์สวัสดิการข้าราชการตำรวจจะอยู่ที่ หนึ่งพันแปดสิบ บาท
อาคารมหาภูมิพลราชานุสรแปดสิบแปดพันศาเนี่ยเป็นอาคารยี่สิบชั้นค่ะ
มีพื้นที่ให้บริการชั้นใต้ดินสองชั้นเป็นลานจอดรถ
ชั้นหนึ่งถึงชั้นแปดจะเป็นห้องตรวจแยกเป็นสัดส่วนตามลักษณะของโรค
ชั้น สิบเจ็ดถึงสิบแปด เป็นหอผู้ป่วยพิเศษ สูตินรีเวชกรรม และหอผู้ป่วยพิเศษอายุรกรรม และหอผู้ป่วยหลอดเลือดสมอง
ส่วนชั้น สิบเก้า เป็นสำนักงานนายแพทย์ใหญ่ และชั้นสุดท้ายชั้นที่ ยี่สิบ จะเป็นห้องประชุมชัยจินดาค่ะ
แต่ไม่แน่ใจว่าจะเป็นสิทธิ์ของประชาชนทั่วไปหรือว่าต้องเป็นตำรวจ

เหมือนเบื้องต้นที่เช็คมาเห็นบอกว่าถ้าประชาชนทั่วไปมาโรงพยาบาลตำรวจ
จะอยู่ห้องพักทั่วไปส่วนข้าราชการตำรวจจะมีห้องพักพิเศษที่เตรียมไว้

เพราะคุณทักษิณเนี่ยเคยเป็นตำรวจใช่ไหม

การถูกถอดยศไปเราก็ไม่รู้ว่าไอสิทธิ์ตรงนั้น
หรือว่ากรมราชธรรมเขาประสานเรื่องห้องอะไรยังไงกับทางโรงพยาบาลตำรวจนะฮะ
คุณผู้ชมครับเมื่อวานนี้คุณทักษิณถ้าตามขั้นตอน
ก็ลงเครื่องที่ดอนเมืองตอนที่กลับไทยใช่ไหม
ถูกส่งไปสารเพื่อไปฟังหมายสารต่างที่ถูกโทษจำคุก
ถูกส่งไปทางเรือนจำพิเศษกรุงเทพต้องไปคุมขังที่นั่น
ไปถึงก็ต้องเข้าสู่กระบวนการตามขั้นตอนก็ต้องตรวจโรคก่อน
ทางรัชธรรมทางเรือนจำพิเศษกรุงเทพเมื่อวานนี้ที่แถลงเนี่ย
พบว่าคุณทักษิณมีอยู่เท่าไหร่สี่โรคนะ
หลักที่แบบว่าต้องติดตามดูอย่างใกล้ชิดหน่อยอะค่ะ
นี่นะฮะเดี๋ยวลองหาดูสี่โรคของคุณทักษิณเมื่อวานนี้นะครับ
มีความดันมีปอดมีหัวใจ แล้วบอกเคยติดโควิดอยู่สามครั้ง
ปอดอักเสบ เอาละทีนี้เนี่ยนี่เห็นไหมฮะ
ความดันโลหิตสูงโรคหัวใจภาวะหัวใจขาดเลือดโรคปอดอักเสบ
กระดูกสันหลังเสื่อม อันนี้น่าจะตามวัยค่ะ
โรคประจำตัวคุณทักษิณซึ่งต้องเฝ้าระวังอย่างใกล้ชิด
แล้วเมื่อคืนนี้ก็มีอาการขึ้นมาก็นี่ฮะถูกส่งไปโรงพยาบาลตำรวจนะครับ
แต่ก่อนหน้านี้เนี่ยนะฮะ ถ้าเราจะเห็นความเคลื่อนไหวของคุณทักษิณ
ตอนที่ยังอยู่ในต่างประเทศ หลายคนก็รู้สึกว่าเอ๊ะก็ดูสุขภาพก็ดูแข็งแรงดีนะ
อดีตนายกรัฐมนตรีของไทยคนนี้นะฮะ
ลองดูหน่อยนะฮะคุณทักษิณเนี่ยเคยยืนยัน
แต่ไม่เคยบอกไม่เคยเปิดเผยว่า ป่วยเป็นโรคอะไรบ้างอย่างอื่นบ้างหรือเปล่า
รอบแล้วผมเป็นคนที่ ไม่ไม่งั้นไม่อัปเดตเรื่องของโควิด
เป็นตั้งแต่อาการตั้งแต่ยังไม่มีไม่มีอะไร ไม่มีวัคซีนอะรุ่น แรกๆ อืม
อู่ฮั่นเลยล่ะ แล้วก็ มาโอมิครอนรุ่นแรกแต่แต่ เฉยๆแล้วฮะ อืม มาทุกรอบ
ตอนนี้อย่าไปคิดเรื่องโควิดไม่ต้องกังวลหรอก
การแพร่ระบาดอะไรก็ไม่ได้เป็นเรื่องใหญ่เหมือนก็เหมือนเป็นหวัดธรรมดา
แล้วแต่ผมผมเป็นวันเดียวหายเลยนะ

แล้วก็นี่นะฮะคำยืนยันของคุณทักษิณนะครับ
ท่านผู้ชมครับสิบเจ็ดพฤษภาที่ผ่านมานะครับ
ก็บอกว่าสุขภาพยังแข็งแรงดีนะครับ
แม้จะเคยติดโควิดถึงสามครั้ง

ที่กลุ่มผู้ใช้ ออนไลน์สื่อออนไลน์ต่าง
เขาบอกว่าคุณทักษิณป่วยในเรือนจำจนอาการน่าเป็นห่วง

มีคลิปวิดีโอที่ถูกพูดถึงมากที่สุดนะ
ขณะนี้อีกคลิปหนึ่งนะฮะ
เป็นภาพความฟิตของคุณทักษิณ
นี่คือรายการไกลบ้าน ใช่ เป็นยูทูบเบอร์ชาวไทย อ๋อเหรอฮะ ของคุณฟาโรส ใช่ค่ะรุ่นพี่มีที่อักษร

นี่มันปีที่แล้วพี่อุ๋ยนี่ตุลาปีที่แล้วนู่น
แก่มันเบา แต่ถือว่ายังแข็งแรงมากไหมฮะ ท่านแข็งแรงมากนะคะ นะฮะ ก็โอเคครับโอเค คือถ้าดูจากนี่ลีลาการชกการต่อย footwork ต่างๆเนี่ยสำหรับคน
เจ็ดสิบสี่ปีถือว่าดูแข็งแรงนะ ใช่ ค่ะ
ดูแข็งแรงนะฮะอันนี้ดูจากภายนอกแล้ว
ที่ไปเจอคลิปวิดีโอในอินสตราแกรมของคุณอุ้ง
แพทองทานลูกสาวคุณทักษิณนะฮะ
สองเมษาหกห้า ต้นปีนู้นเลย
ต้นปีหกห้าคุณทักษิณนะฮะ
เล่นน้ำกับหลานสาว

เป็นการเล่นน้ำกันอย่างสบายใจ

ถ้าเอาในปีนี้ปีหกหกนะฮะ

ลูกชายคนโตคุณทักษิณ นี่ฮะ ค่ะ

คุณมดดำเคยไปทำรายการนะ

แต่วันนั้นก็ไปถึงต่างประเทศ
นะ คุณมดดำกับคุณโอ๊คเขาเพื่อนสนิทกันอยู่แล้ว เขาอยากจะตอบว่าอะไร

ที่ออนแอร์นะฮะ

คุณโอ๊คก็บอกคุณพ่อก็แข็งแรงดี

คุณอุ้งอิงก็ยังโพสต์รูปคุณทักษิณนะฮะ

แข็งแรงดีลูกหลานก็ดีใจ

ก็ แหมถามขึ้นมาเอ๊ะแล้ว

คือ คุณทักษิณก็

ตรวจแล้วก็พบอาการต่างจริง

นะพี่อุ๋ยว่าถ้านับตั้งแต่เก้า
โมงเช้าเมื่อวานนี้ที่คุณทักษิณเนี่ยเท้าแตะผืนแผ่นดินไทยจนถึงเนี่ยตอนนี้สองทุ่มห้าสิบเจ็ดนาทีเนี่ยสามสิบห้าชั่วโมงเกือบสามสิบหกชั่วโมงแล้ว
คนคือติดตามด้วยว่าเอ๊ะไทม์ไลน์คุณทักษิณตั้งแต่แตะแผ่นดินไทยจนถึงวันนี้เนี่ยมันเกิดอะไรยังไงแบบไหนบ้างนะคะ
วินาทีแรกเก้าโมงตรงใช่ไหมคะเหยียบประเทศไทย ยี่สิบสอง สิงหาคมที่เครื่องลงจอดที่สนามบินดอนเมืองนี่ค่ะ
คือบางคนเอาบอกเอาวินาทีที่เท้าแตะพื้นเลยนะ จากนั้น สิบโมงยี่สิบนาทีค่ะ
คุณทักษิณถูกเจ้าหน้าที่นำตัวไปรับทราบข้อกล่าวหาที่ศาลดีกาสนามหลวงนะคะ
ซึ่งสารก็ได้อ่านคำพิพากษาทั้งหมด สาม คดี รวมโทษจำคุก แปด ปี
โมงครึ่งเจ้าหน้าที่ราชธรรมนำตัวคุณทักษิณไปที่เรือนจำพิเศษกรุงเทพ
ท่ามกลางมวลชนคนเสื้อแดงที่มาให้กำลังใจอย่างล้นหลาม
จนห้าทุ่มห้าสิบเก้านาทีเมื่อคืนนี้มีรายงานด่วนมาว่าคุณทักษิณเนี่ยมีอาการป่วยค่อนข้างที่จะหนักก็คือมีอาการแน่นหน้าอก
อาการค่อนข้างน่าเป็นห่วงก็เลยต้องส่งตัวไปที่โรงพยาบาลตำรวจเพราะว่ามีหมอเฉพาะทางคอยดูแลแล้วก็อุปกรณ์ที่ครบครันกว่า
แล้วก็รักษาอยู่ที่โรงพยาบาลตำรวจตั้งแต่เที่ยงคืนยี่สิบนาทีจนถึงปัจจุบันนี้ คือถ้าดูระยะเวลา ในแต่ละพื้นที่ที่คุณทักษิณอยู่ แต่ละพื้นที่ใช้เวลาเท่าไหร่ยังไงบ้างนี่ค่ะ อ่า
คุณทักษิณอยู่ที่สนามบินดอนเมืองเนี่ยหนึ่งชั่วโมงเก้าโมงถึงสิบโมงเก้าโมงคือลงจากเครื่องเท้าแตะพื้นมามีการเดินออกมาทักทายแกนนำพรรคเพื่อไทยทักทายมวลชนคนเสื้อแดงแล้วก็ คนรักคุณทักษิณที่เขามารอรับอยู่ที่สนามบินดอนเมืองนะคะแล้วก็มีการกราบพระบรมฉายาลักษณ์ของในหลวงรัชกาลที่
เป็นผู้ป่วยที่อายุเยอะแล้วอะอายุเกินเจ็ดสิบอะก็ต้องดูแลเป็น
พิเศษหน่อยแล้วก็มีโรคที่ต้องเฝ้าระวังด้วย สิบเอ็ดโมงครึ่งถึงเที่ยงคืน
ยี่สิบอยู่ที่เรือนจำพิเศษกรุงเทพคือใช้เวลาอยู่ที่เรือนจำพิเศษกรุงเทพเนี่ยสิบสามชั่วโมง
ของคุณเศรษฐาทวีสินหน่อยก็แล้วกัน